คุณผู้ชมครับในวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ประเทศไทยจะมีพระราชพิธีสำคัญ
คือพระราชวิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
เมื่อวานนี้ครูฝึกจากห้าเหล่าทัพนั้นได้มีการไปร่วมฝึกท่าปฏิบัติจริง
ริ้วขบวนพระราชวิธีบรมราชาพิเศษครับ
คณะทำงานฝ่ายปฏิบัติการและดำเนินการจัดขบวนพระยุหาญาตราทางชนละมาตร
พยุหายาตราทางสถลมาตรในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
นำโดยพลโทนันทวัฒน์อัคคณิบุตร
ในฐานะเป็นรองภูมิในการคณะทำงาน
จัดให้มีการฝึกสอนท่าปฏิบัติมาตรฐาน
ที่ใช้ในริ้วขบวนพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่ลานหน้าอาคารอำนวยการกรมสรรพวุฒิทหารบก

โดยมีครูฝึกจากหน่วยทหารมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ทำหน้าที่เป็นครูผู้ฝึกสอน
ให้กับครูฝึกจากห้าเหล่าประกอบไปด้วย
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
กองบัญชาการกองทัพไทยและตำรวจรวม สี่สิบสอง นาย
เริ่มตั้งแต่ท่ามาตรฐานที่ใช้ปฏิบัติในพระราชพิธี
เช่นท่าอยู่กับที่ท่าเคารพท่าเดินท่าหยุดจากการเดิน
ท่าการพักในแถวท่าถวายบังคมท่าแบกเครื่องสูงท่าถือกรองเป็นต้น
เพื่อให้ครูฝึกนั้นนำกลับไปฝึกสอนกำลังพลของแต่ละหน่วย
ที่ต้องปฏิบัติในริ้วขบวนในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคมนี้
โดยแบ่งเป็นริ้วขบวนเชิญพระสุพรรณบัตรดวงพระราชสมภพพระราชลัญจกร
จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสามนายริ้วขบวนราบใหญ่จำนวนสองร้อยสามสิบสี่นาย
และริ้วขบวน พระบรมราชอิสริยยศพยุหายาตราทางสถลมาตรจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นาย
วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมท่าปฏิบัติประกอบเพลงพระราชนิพล
ก่อนจะฝึกซ้อมรวมกันในเดือนมีนาคมและฝึกสถานที่จริงในเดือนเมษายน
ก่อนนำไปปฏิบัติจริงในพระราชวิธีสำคัญต่อคนไทยทั้งชาตินั่นเองครับ